เดี๋ยวจะพาไปดูขบวนแห่ที่จังหวัดกาลสินคุณผู้ชม
คือช่วงนี้กาลสินเนี่ยนะเจอกับภาวะภัยแรงเขาก็เลยมีการทำพิธีแห่ขบวนพระอุปคุฎขึ้นมา
เป็นการขอฝนแล้วก็ขอเป็นสิริมงคลให้กับชาวบ้านได้มีกำลังเกลี่ยวกำลังใจเนี่ยนะคะ
ในการทำมาหากินกันต่อไปไปดูกันเขาบอกว่าขบวนนี้ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
นั่นเลยโอ้ยาวเลยค่ะเป็นขบวนยาวมากเลยใช่
สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะเนี่ยค่ะก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน
ที่บ้านกุฎอ้อตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนะคะ
เป็นขบวนที่อยู่ในพิธีการแห่ขอฝนในงานบุญประเพณีเทศมหาชาติ
ฮีดสิบสองคลองสิบสี่เป็นอีกเป็นอีกประเพณีหนึ่งของชาวอีสานนะคะ
ปีนี้พูดได้เลยว่ายิ่งใหญ่กว่าทุกปีค่ะมีการตั้งขบวนแห่พระอุปคุตอย่างยิ่งใหญ่
อลังการงานสร้างไม่ว่าจะเป็นการถือป้ายแห่ขบวนที่มีภาพที่เล่าถึงเรื่องราวความเป็นมา
ในพระราชพิธีสิบสองเดือนค่ะรวมไปถึงการขี่หลังรูปปั้นช้างนี่ครับ
มาแบบยิ่งใหญ่จริงชาวบ้านเนี่ยอุ้ยมากันหลายร้อยหลายคนนะคะ
แล้วก็มากันอย่างตั้งอกตั้งใจขบวนนี้ยาวหลายกิโลเมตรเลยนะคะสำหรับพระอุปคุตเนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นพระเถระที่เป็นที่เลื่อมสายศรัทธาของชาวอินเดียชาวมอนชาวไทย
ชาวยวนชาวอีสานเพราะถือว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์
ถ้าหากว่าได้ทำพิธีแห่หรืออันเชิญแล้วเนี่ย
ก็จะก่อให้เกิดลาบผลเกิดความมั่งมีมีอิทธิฤทธิ์ในทางขอฝนด้วย

นี่แหละก็เลยเป็นประเพณีที่สืบสารกันมาอย่างยาวนาน
เพื่อที่จะขอฝนในช่วงหน้าแรงนี้นะคะ
โดยพระอุปคุฎนั้นจะต้องทำพิธีอันเชิญขึ้นมาจากน้ำ
เนี่ยค่ะพอขบวนแห่ไปถึงประรำพิธีแล้ว
ก็จะมีพระสงฆ์นั่งอยู่ริมน้ำมีชาวบ้านมานั่งร่วมพิธีด้วย
แล้วก็จะอันเชิญขึ้นมาเอาไว้ที่หอพระอุปคุฎต่อไป

นี่นี่นี่ เนี่ยค่ะ
เป็นประเพณีพิธีของเขาเนาะ
ใช่ค่ะพระอุปคุตเนี่ยนะคะก็เป็นพระเถระสำคัญในพระพุทธศาสนาที่เปลี่ยนไปด้วยพุทธานุภาพฤทธิเดชปราบมารต่างๆได้ชาวบ้านก็เลยทำพิธีแบบ
นี้ขึ้นมาเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เชื่อในเรื่องของการขอโชคเรื่องราวของการขอฝนด้วยนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งประเพณีโบร่ำโบราณของชาวอีสาน
ได้ทำกันขึ้นมาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมกันอนุรักษ์
สืบสารให้คนรุ่นใหม่นั้นได้เห็นแล้วก็ได้สืบต่อกันต่อไปด้วยนะคะ

พ่อแม่พี่น้องภาคอื่นที่ไม่ได้เจอปัญหาภัยแรง
หรืออาจจะไม่เคยเห็นขบวนนี้ก็จะได้ร่วมอนุโมทนาไปด้วย

สืบสารกันมาตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณ

ก็มีการจัดกันแบบนี้หลายพื้นที่หลายท้องถิ่นเช่นเดียวกัน